มาดูเรื่องของลิงนะฮะลิงตามจุดสถานที่ท่องเที่ยวต่าง
ก็อย่างที่ทราบมันก็ไม่ไปหากินอะไรในป่าของมันแล้ว นะ ใช่
มีนักท่องเที่ยวอาหารมาให้อะเนี่ยเขาสามมุกชนบุรีลิงก็เยอะ
มีจุดจำหน่ายขายอาหารลิงด้วย

ก็เนี่ยมันมีอะอ่าแล้วทีนี้ลิงพวกนี้ก็เหมือนกับหลายหลายที่อะ
สารพระการลบบุรีอะไรพวกนี้ ก็ชินกับการที่คนเอาอาหารมาให้
แล้วเจออะไรของคนเนี่ยนะมันไปหยิบไปคว้าไปฉวยมาหมด
แต่วันนี้วุ่นฮะเพราะลิงตัวหนึ่งที่เขาสามมุกที่จังหวัดชนบุรี
มันไปหยิบมาเนี่ยคุณเขียนมาสอน ปืนนะฮะ
ปืนจริงด้วยนะไม่ใช่ปืนปลอม
แล้วมีกระสุนด้วยมีกระสุนอยู่ในปืนใช่
เดี๋ยวไปดูนะครับเจ้าหน้าที่ต้องไปหลอกไปล่อเพื่อจะเอาปืนมาให้ได้ฮะ
นี่ครับ โอ้โห เห็นไหมลิงตัวนี้ครับเป็นลิงตัวผู้นะ
ผู้ที่เขาขายอาหารลิงอยู่แถวเขาสามมุกเนี่ย
แสนศุกร์ชนบุรีเขาแจ้งเจ้าหน้าที่บอกช่วยมาหน่อยฮะ
ช่วยมาจัดการหน่อยเพราะว่าลิงตัวหนึ่งมันถือปืนเล่นอยู่ข้างถนน
มันอยู่ในผ้าเนี่ยผ้าห่อหุ้มมัดเอาไว้เนี่ย
แต่เห็นข้างในเนี่ยชัดเลยนี่ฮะ อ่า นี่ไง คืออันนี้แย่งคืนมาได้แล้วนะครับ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงนะครับลิงตัวผู้ตัวนี้มันก็ถือปืนเล่นอยู่
ถือแบบจับไปจับมาเพ่งพินิษฐ์พิจารณา นะ มีผ้าสีดำเนี่ย
คลุมแล้วก็มียางรัดเอาไว้แต่บางช่วงของผ้ามันขาดแล้ว
ข้างในเห็นชัดเลยว่าเป็นปืนนะครับ ก็ต้องเอาไม้ผูกถุงพลาสติก
เอาไปไล่ลิงให้ลิงมันปล่อยปืนนะพยายามใช้ทุกวิถีทาง
กลัวว่ามันเล่นไปเล่นมาไปลั่นไกลปุ้งขึ้นมาเดี๋ยวจะยุ่งนะครับ
สุดท้ายแล้วลิงมันยอมปล่อยลงพื้นนะฮะปืนนะฮะแล้วมันก็หนีไป
ตำรวจก็ต้องเข้าไปจัดการเอาปืนออกมาเดี๋ยวไปตรวจสอบต่อว่าของใครอะไรยังไง
แต่ตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปเอาปืนเนี่ย ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ
ลิงมันก็ไม่ไปไหนนะ มันห่วงมันห่วงนึกว่าปืนมัน ใช่
มันก็วนไปวนมาเนี่ยครับ ต้องช่วยกันไล่ลิงอีกนะครับ
จากการตรวจสอบเป็นปืนสั้นแบบลูกโม่นะครับมีกระสุนคาอยู่หนึ่งนัด
ใช่อะน่ากลัวตรงเนี้ยตรงมีกระสุนด้วยเนี่ย เป็นปืนจริง
แต่โชคดีอย่างหนึ่งคือมันชำรุดยิงไม่ได้แต่ไม่รู้ใครเป็นเจ้าของนะครับ
คนที่มาเจอคนแรกบอกว่ากำลังขายอาหารลิงให้กับนักท่องเที่ยว
หันไปเห็นลิงตัวหนึ่งถือปืนที่มีผ้าคลุมอยู่นะ
ก็เลยตกใจต้องแจ้งเจ้าหน้าที่
เป็นอาวุธแบบนี้หรือว่าเป็นปืนเป็นอะไรแล้วแต่ที่มันอันตราย
ลูกระเบิดหรือแต่แล้วแต่เนอะอย่าเพิ่งไปหยิบอย่าเพิ่งไปทำอะไร
แจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนขั้นแรกเนาะไม่งั้นเดี๋ยวเราเกิดอันตรายจากเรา
กับเราขึ้นมาแล้วไม่มีใครรับผิดชอบด้วยเพราะว่าลิงอะเขาโซน
ก็ไม่รู้หรอกว่าอะไรคืออะไรใครเอาไปซ่อนไว้ตรงไหนเขาก็เอามาเล่น
แต่ผมรู้ว่ามันเป็นปืนผมผมก็ไม่กล้าจะไปยุ่งกับเขา
เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาดูแล นี่ ที่บอกว่าเจอปืนเจออะไรพวกนี้
อย่าไปหยิบอย่าไปเอามาเล่นเนี่ยอันนี้ลุงเขาบอกคน ฝากลุงบอกลิงด้วยได้ไหม
ลุงบอกลิงมันไม่รู้เรื่องหรอกมันเห็นอะไรมันหยิบหมดฮะแถวนั้นน่ะ
โอ้โหกระโปรงกระเป๋าเนี่ยเผลอมันฟึ๊บไปเนี่ยโอ้โหไม่ต้องตามนะไม่ต้องตามเลยนะ
ไม่ทันมันแน่นอน คุณผู้ชมยังแซวมาขนาดลิงยังมีปืนเลยเหรอ
คนจะไปเหลืออะไร ใช้ได้เลยคุณผู้ชมเราเนี่ย
อันนี้น่าคิดอันนี้น่าคิดว่าปืนใครถึงเวลามาโยนทิ้งไว้ดื้อ จริงใช่ค่ะ